ตรวจเช็คดวงเมืองกันหน่อยรับปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ทำนายดวงเมืองของเราไว้ว่าจากฉลูสู่ปีเสือเนี่ย
ต้องเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อยู่นะคะทั้งการเมืองเศรษฐกิจ
แล้วก็สถานการณ์โควิดสิบเก้าเขาบอกว่าช่วงต้นมันดูเหมือนจะดี
ปรากฏว่าระวังนะช่วงท้ายมันอาจจะกลับมา
สร้างความลำบากใจให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห ไม่สบายใจ
ฟังแล้วใจห่อเหี่ยวเลยนะ
นี่นะคะอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ก็ไล่เรียงดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
อย่างละเอียดเลยค่ะเริ่มสถานการณ์โควิดก่อนละกันปีหน้ายังน่าห่วง
เหตุผลก็คือมีดาวที่เกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ยหลายดวง ซึ่งมันสัมพันธ์กับดวงเมืองอะค่ะ
โดยเฉพาะดาวมริตยูตอนนี้ยังโคจรอยู่ตรงกับราศีเมษ
จะย้ายราศีก็คือนู่นน่ะ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไปอยู่ตรงราศีพฤษภถึงวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แต่ว่าจะถอยหลังกลับมาตรงราศีเมษอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว
ลีลาของดวงดาวที่โคจรถอยหลังและข้ามราศีแทนที่จะไปแล้วไปเลย
มันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เคยเกิดเนี่ยมันจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฟังประเด็นนี้หน่อยค่ะ และดาวดวงนี้ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง นะในตำราโหรบอกเรียกมฤตยูว่าเป็นดาว
ที่ขบฏได้คือต้องไม่พอใจ นะไม่ชอบ นะคือไม่ชอบสิ่งที่เป็นอยู่ แล้ว มฤตยูเนี่ยก็จะเห็นว่า บางเดือนก็จะสวนกับราหู
นะฮะเพราะนั้นเมื่อบาปพระเคราะห์สององค์เป็นไง กุมกันสวนกัน
ก็เกิดปฏิกิริยาที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลง
ทางการเมือง นะการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคม นะฮะ
ก็น่าจะเกิดขึ้นนะฮะ ในห่วงเวลาที่มฤตยูกุมลาหู
ประเด็นสำคัญคือเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ย อ่าหลายหลายคนก็ติดตามนะคะ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง
คือดาวราหูตอนนี้อยู่ตรงราศีพฤษภถึงวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จะยกจากราศีพฤกษกเข้าสู่ราศีเมษทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ดวงเมือง
หมายถึงประมาทไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเพศภัยต่างอาจจะเกิดขึ้น
มีภัยหลายอย่างด้วยนะมีทั้งโรคระบาดภัยธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมทางโหรศาสตร์ก็มีไว้ใช้เตือนภัยค่ะ
เพื่อให้พร้อมที่จะรับมือที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดีในอนาคต
คือเตือนไว้ก่อนนะก็ต้องระวังไว้ก่อน
การเมืองก็เหมือนกันใครยังสนใจการเมือง
การเมืองบอกว่ายึดหลักตามกฎวัตตะสามสิบปี
ตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วลบ สามสิบ เนี่ย จะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อย
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในอดีตมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันค่ะ
คือจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครั้งใหญ่
มีเกณฑ์จะเจอเหตุจราจนคล้ายกับพฤษภาธมิน
สองพันห้าร้อยสามสิบห้าไง จากผลดวงโดยรวมแล้วนะคะ อาจารย์พิญโยบอกว่า วนมาพอดีเลย
ถ้าไม่ยอมให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปตามดวงเมือง
อย่างเช่นปรับคอรมอยุบสภาอื่น
ก็จะทำให้สถานการณ์ตึงเครียด
ส่งผลทำให้เกิดการจราจนขึ้นได้
อันนี้ก็จะสอดคล้องกับกฎวัตตะสามสิบปีอย่างที่บอกไปนะคะ
ยอมปรับยอมยุบมันจะดีขึ้นเหรอ?
อ่าไม่รู้อันนี้ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องลองฟังลองฟังประเด็นนี้หน่อยค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดผมว่านะฮะ
นะครับการเปลี่ยนแปลง นะฮะอย่างการปรับครม.ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง
แต่ก็น่าจะมากกว่านั้นนะ เพราะดูตามความสัมพันธ์
หรือมุมสัมพันธ์ของดวงดาวตามโครงสร้างแล้วมันน่าจะแรงกว่านั้นหนักกว่านั้น
อย่างน้อยก็ยุบสภา นะฮะ
อย่างมากก็ มีการใช้กำลัง

ท่านว่าไว้โหนพินโยว่าไว้อย่างนี้
ส่วนดวงของท่านผู้นำพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
บอกว่าดวงของท่านต้นปีร้ายปลายปีดี
หม่นหมองเนื่องจากไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน
และดวงท่านก็มีผลต่อดวงเมือง

ท่านต้องเผชิญกับความยากลำบากไปอีกครึ่งปีค่ะ
ถ้ายอมรับและปรับดวงไปตามดวงเมือง

แต่ถ้าฝืนไม่ยอมจะสร้างปัญหาหนักใจและเหตุจราจนได้

ใช่ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ